แหละครับว่าแค่ก้าวขาลงจากรถไฟ
ก็ทำให้ดวงของผู้ชายคนนี้ถึงฆาตตายสลดฮะ โอ้โห
ตำรวจสภท่าหินที่ลบบุรีครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนตายก็ไปตรวจสอบนะฮะ
ตรวจสอบขบวนรถเร็ว ห้าหนึ่งหนึ่ง ต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์
ปลายทางคือสถานีเชียงใหม่ จอดนิ่งอยู่ที่ชานชาลาที่หนึ่ง
และผู้โดยสารเต็มขบวนเลยครับใต้ตู้รถไฟพบศพผู้ชายนอนคว่ำหน้า
สภาพศพเนี่ยนะฮะผมขอไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกัน
แต่ว่าคือบาดแผลชะกันนะครับนำร่างขึ้นมาจากบริเวณใต้ตู้รถไฟ
จุดที่เจอศพฮะ พบบัตรประจำตัวประชาชนทราบชื่อคือนายนำมน
อายุ ยี่สิบสี่ ปีพื้นเพเป็นคนลบบุรีครับ
หลังจากที่บันทึกข้อมูลหลักฐานประวัติในเบื้องต้นแล้ว
รถไฟขบวนดังกล่าวก็เคลื่อนตัวออกจากสถานีลพบุรี
เดินรถตามปกติเพื่อไปถึงสถานีปลายทางที่เชียงใหม่ ค่ะ
พนักงานรถไฟคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับชื่อว่าคุณนัทธวุฒิบอกว่า
เขานั่งอยู่หน้าห้องน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ประมาณแค่สิบเมตรเท่านั้นเองฮะ ระหว่างที่รถไฟขบวนดังกล่าวกำลังแล่นออกจากสถานีรถไฟ
ซึ่งจอดอยู่ในชาญชาลาที่หนึ่งผู้ตายเนี่ย
จังหวะนั้นคือกำลังก้าวขาลงจากบันไดตู้ที่สิบสี่ ค่ะ
จังหวะนั้นคือเหมือนกับกึ่งก้าวกึ่งกระโดดนะฮะแล้วพลาด
ร่างถูกแรงเหวี่ยงดึงเข้าไปใต้ล้อของขบวนรถไฟ
แล้วทับร่างเหยียบซ้ำจนเสียชีวิตครับ เลยรีบตะโกนให้ผู้ช่วยสถานีรถไฟ
ซึ่งกำลังยืนตีสัญญาณทงอยู่ให้หยุดรถเพื่อตรวจสอบและเร่งช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายไม่ทันครับ นำร่างส่งชนะสูตรก่อนที่ประสานครอบครัวรับร่าง
ไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปฮะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย